ไปดูอีกหนึ่งเมนูขนมเป็นขนมทองม้วนสด
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยทานแต่ว่าทองม้วนสดร้านนี้ที่เราจะพาไปเนี่ยนะคะ
เป็นทองม้วนสดแบบมีไส้แล้วที่สำคัญเนี่ยคนทำขยันมากเลย
ว่างจากการสอนหนังสือก่อนแล้วค่อยมาทำขายเป็นคุณครู
ทองม้วนสดแบบนี้ก็หน้าตาดีนะคุณ
ทองม้วนสดมันจะกลิ่นแบบหอมนุ่มอะไรแบบนี้
นึกว่าเป็นแม่ค้ามืออาชีพคล่องแคล่วมาก

ใช่ค่ะทองม้วนสดของคุณครูวัยสี่สิบสองปี
อยู่ในพื้นที่ตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว

ตอนแรกคุณครูเขาบอกว่าลองทำกินเองแล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่าเพื่อนเห็นแล้วก็หน้าตาดีจังเลยขอชิมหน่อย
พอได้ชิมเท่านั้นแหละติดอกติดใจกันไปนะคะ
ขอชิมกลายเป็นขอซื้อหน่อย
ก็เลยจุดประกายให้คุณครูตั้งใจที่จะทำทองม้วนสดขายอย่างจริงจัง
วางขายในตลาดนัดแล้วก็ขายในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
โดยคุณครูบอกว่าจะใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน
มาจากที่สอนหนังสือแล้วเนี่ยนะมาทำทองม้วนสดขาย

ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวอ่อนเอยเผือกเอยอะไรต่าง

นี่ถ้าถ้าได้ขายแต่หรือว่ามีหน้าร้านแต่เนี่ย จะจะดีมากเลยเจ้า แล้วส่วนมากที่ลูกค้าจะกินนี่ส่วนมากก็กินไส้ กินไส้บะข้าวอ่อนเจ้าแล้วก็เผือก แล้วก็ถ้าเป็นฤดูทุเรียนก็ลูกค้าจะชอบทุเรียนเจ้าไส้ทุเรียนหมอนทองเจ้า มีไส้ทุเรียนหมอนทองด้วยค่ะ

ความแบบที่ชอบกินเป็นคนชอบทานอยู่แล้วเนี่ยนะคะ

เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำทองม้วนสด
แล้วก็คิดค้นสูตรใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
ขายออกมาเพิ่มรายได้แบบนี้

มีโอกาสแวะเวียนไปจังหวัดพยาว
อุดหนุนทองม้วนสดของครูไก่กันได้นะคะ

ขายทางเฟซบุ๊กด้วยออนไลน์ด้วยนะคะ
ลองโทรไปสอบถามกันดูว่าจะสั่งยังไงนะ